ต่อไปเป็นกระทู้สดที่สามนะครับ
ของท่านคุณครูมานิตสังพุ่ม
ถาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

ครับ

ผู้แทนจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวยร่ำรวยประสาทประกาศหวานข้าวสารหอมหามพร้อมวัฒนธรรมครับ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานนะ วันนี้ผมก็มาเรื่องที่พี่น้อง เดือดร้อน
นั่นก็คือเรื่องน้ำมัน เมื่อวานนั้นผมพูดถึงเรื่องข้าว
ท่านประธานก็คงจะทราบดีนี่เพื่อนสสผมที่อยู่ข้างหลังนี่
ไม่ว่าจะเป็นสสองอาจวงประยูรจากสระบุรีท่านสสมนตรีตั้งเจริญสาวรหรือสสเฮงนี่
นนทบุรีท่านสสกิตธัญญาวาจาดีจากอุบลหรือสสเปิ้ลท่านสสฉลาด
ที่นั่งกันอยู่เต็มนะฮะท่านพัฒนาสรรพโสท่านรัฐมนตรีวิสาร

พวกเรามาจากการเลือกตั้ง ท่านประธานมาจากการเลือกตั้ง
เป็นไอดอลของผม เป็นนักการเมืองที่เป็นแบบอย่างมาหลายสิบสมัย
แต่พวกผมนั้นแค่สี่ห้าสมัย แต่ความเดือดร้อนของผู้แทนที่มาจากชาวบ้านนะ
เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยมันทุกข์ใจครับ
วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นยุคข้าวยากหมากแพง
ข้าวไม่มีราคาหมากก็แพง อะไรก็แพงไปหมด
เอาละข้าวเป็นปัจจัยเฉพาะเรื่องข้าว
แต่น้ำมันนี่เป็นตัวทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลำบากไปหมด

วันนี้ข้าวที่มันไม่มีราคาส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำมันเนี่ยมันแพง
แพงยังไงท่านประธานนะ เวลาเท่าแก่ซื้อข้าวก็อ้างว่า
ค่าขนส่งมันแพงต้องลดราคาข้าว
ไอ้ครั้นปุ๋ยที่มันขึ้นราคากระสอบละสองสามร้อยนี่อ้างไงท่านประธานทราบไหมฮะ
เพราะบ้านผมทำนาที่สุรินทร์อ้างว่าน้ำมันมันแพง
ปุ๋ยทำมาจากเคมีภัณฑ์ของน้ำมัน ค่าขนส่งจากกรุงเทพไปก็แพง
ไอ้รถเกี่ยวไม่ต้องถามถึงวันนี้แพงออโต้
อะไรก็แพงไปหมด น้ำมันปาล์มเนี่ยนี่ผมไม่ถามเรื่องน้ำมันปาล์มนะ
ก็แพงที่มีเพื่อนผมถามจะถามเรื่องเปล่าไม่
ก็ทุกอย่างมันแพงไปหมด การใช้ชีวิตประจำวันวันนี้มันเดือดร้อน
ทุกอย่างเด็กไปโรงเรียนก็ไม่มีสตังค์หนี้สินก็เพิ่มขึ้น
การใช้ชีวิตประจำวันนี่ลำบากมากครับพวกเราเป็นผู้แทนนี่เรารู้ดี
เพราะเราคลุกคลีกัน ผมก็เลย
ไม่อยากถามอะผมเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี่
ท่านรู้ปัญหาว่าชาวบ้านเดือดร้อนแต่พวกท่านไม่เดือดร้อน
จะเดือดร้อนยังไงล่ะครับ น้ำมันเติมก็ฟรี
รถขี่ก็ฟรี อาหารทุกอย่างฟรีหมด
แต่พวกผมนี่ไม่ฟรีฮะเรามีแต่ค่าตอบแทน
ไหนก็ต้องไปดูแลชาวบ้านอีก ท่านก็เลยดูเสมือน
การบริหารไปตามยถากรรม ไม่เคยมีปฏิกิริยาออกมาเลยครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีท่านหนึ่งฮะที่ไปแย่งอากาศหายใจ
อยู่ในห้องประชุมคอรมอ ผมไม่เคยเห็นมันมาตรการว่า
จะลดให้จะลดให้ก็ปล่อยไปตามยฐากรรม
ก็อ้างแต่น้ำมันโอเป็ก มันขึ้นไอ้นี่ผมทราบ
พวกเราเป็นผู้แทนที่พวกเรารู้พวกเราติดตามสถานการณ์
ของบ้านเมืองมาตลอด แต่ภาษีล่ะครับ
ยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร น้ำมันบาร์เรลละหนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญอเมริกา
น้ำมันดีเซลนั้นลิตรละยี่สิบเก้าบาท
วันนี้ แปดสิบ เหรียญ อเมริกา น้ำมันก็ลิตรละ ยี่สิบเก้า บาท
เดือนนี้ขึ้นเจ็ดครั้งแล้วครับ วันนั้นเราเก็บเงินกองทุน
เข้ากองทุนนี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า สตางค์ครับ
ยังไม่คือครึ่งสตางค์ แต่วันนี้เก็บอยู่หกเจ็ดบาท
ฉะนั้นเมื่อมันมีวิกฤตตรงนี้ท่านประธานที่เคารพครับ
มันก็ไปบีบระบบการใช้ชีวิตมันสิ่งของมันก็แพงหมด
มันมีปัญหาหมดแต่คนที่ตายวันนี้เริ่มสนิทใจก็คือชาวนา
หรือที่เขาเรียกกันว่าลากย่า ไอ้คนที่พอมีเงินเดือน
ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจก็พออยู่ได้ ประทังไปก่อน
แต่หายใจแบบ ละลินละรวยครับท่านรัฐมนตรีครับ
ฉะนั้น ประการแรกผมถามท่านรัฐมนตรีก่อนง่ายๆว่า
วันนี้ ท่านลดภาษีสัมปทามิตร
ท่านลดภาษี ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกองทุนน้ำมันเนี่ย
จากห้าหกบาทเนี่ย สักปีหนึ่ง พอจะได้ไหมครับ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนคนไทย

กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจเล็กๆน้อยๆแต่กลุ่มทุนใหญ่

ผมถามเป็นข้อแรกก่อนครับท่านประธานครับขอบพระคุณนะ
ครับท่านรัฐมนตรีครับ สมาชิกมีสิทธิ์ถามได้สามครั้งนะครับ
แล้วแต่ละฝ่ายก็มีเวลาสิบห้านาทีครับครับ
ท่านจะได้คำนวณการตอบไปด้วยครับขอเชิญนะครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภานะครับ
ผ่านไปยังท่านผู้ถามกระทู้นะครับ
คุณครูมานิตสังพุ่มนะครับ
จังหวัดสุพัฒน์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็ได้ได้รับทราบถึง ข้อคำถาม
พร้อมกับ จุดเด่นของจังหวัดสุรินทร์ไปด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะจดจำไว้เผื่อหาโอกาสครับ
ไปจะไปเยี่ยมเยี่ยนนะครับ
ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ในเรื่องของคำถามที่ว่า
ราคาน้ำมันแพง

ต้องเรียนตรงๆว่ามันแพงทุกตัว
ไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียวนะครับ
Commodity ต่างๆเนี่ย
มันเกิดในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี้เอง
ถ้าท่านสมาชิกสภาผู้แทนจำได้
อภิปรายพรบงบประมาณเนี่ย
พรรคเขาผมจำชื่อสมาชิกไม่ได้

สมาชิกพรรคฝ่ายค้านเพื่อไทยนี่แหละนะครับ
ก็ได้ให้ข้อควรระวังอยู่แล้ว
วันนั้นเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย

บาทกว่าๆนะครับ
มันไล่ย้อนหลังเลยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับ

ปีช่วงอภิปรายงบประมาณหกสิบกว่าเหรียญโทษครับหกสิบกว่าเหรียญต่อแบเร
ตอนนี้ปาก็ไปเกือบจะแปดสิบกว่าเหรียญนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ เงินบาท
เงินบาทนะครับต้นปีสามสิบกลางปีประมาณสามสิบเอ็ดบาท
ต่อ เหรียญสหรัฐวันนี้ก็สามสิบสามเหรียญ
ไอ้สามสิบสามบาทต่อเหรียญสหรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปัจจัยทั้งสองตัว
นะครับในอดีตเนี่ยมันไม่เคยเกิดเพิ่มพร้อมกัน
ครั้งนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั้งราคาน้ำมันในตลาดโลก
และ อัตรา ค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงประโยชน์ทางด้านส่งออกมีจริง
ก็ได้ส่วนของภาคส่งออกไปแต่ในแง่ของน้ำมันเนี่ย
ก็จึงพุ่งขึ้นมาได้ นะครับมันจะดูแต่ราคาน้ำมันตลาดโลก
เพียงอย่างเดียวก็คงไม่ได้เพราะว่าเราต้นทุนเราออกมาเป็นบาท
นะครับ ตรงนี้เองก็เป็นเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้ ราคาน้ำมันพุ่งพรวดขึ้นมา
จากกลางปีนะครับที่ได้กล่าวมา ยี่สิบห้า บาทเศษ
หรือก็เกือบเกือบยี่สิบหกบาทต่อลิตรเนี่ยของดีเซลหมุนเร็วเนี่ย
ข้ามเส้น ข้ามเส้นสามสิบบาท ซึ่งเป็นเส้นสำคัญที่สมาชิกสภาผู้แทน
ถ้ามีประสบการณ์อยู่ถึงสิบปีในสภาก็จะเข้าใจว่าเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญ
เส้นสามสิบบาทนี่เป็นเส้นที่ที่รัฐบาลต้องเข้าไปพึงจะเข้าไปพยายามที่จะตรึงไว้
นั่นก็คือมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงาน นะครับแล้ววันนั้นเองเนี่ยผมได้เรียนไปแล้วนะครับ
ในการประชุม พรบงบประมาณตั้งแต่กลางปีนะครับ
ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังคุณครูมานิตนะครับว่ากองทุนน้ำมันก็ได้เริ่มเข้าไปแล้ว นะครับ
ไม่ใช่เพียงแค่น้ำมันอย่างเดียว ก๊าซหุงต้ม ก๊าซหุงต้ม นะครับ
ที่ใช้ในครัวเรือนใช้ใน พ่อค้าหาบเล่แผงลอย ทุกคนนะครับ ได้
ได้รับการ ได้รับการตรึงราคาเช่นเดียวกันมันโยงกันหมดนะครับ
กับน้ำมันที่มีราคาสูงขึ้น ตรงนี้เองก็รัฐบาลก็ได้ดำเนินการดูแลมาโดยตลอด
นะครับจนถึงจุดที่เรียกว่าก็ยังตรึงต่อจนถึงสิ้นปีในเรื่องของ แอล พี
และน้ำมันดีเซลเนี่ยหมุนเร็วเราก็พยายามจะยืน อยู่ประมาณสามสิบบาท
คำถามของท่าน ถามว่าลดภาษีสรรพสามิตได้ไหม
ลงเลยได้ไหม นะครับ ต้องตอบว่ามันมีหลายวิธีการ
ในวันที่ผมเองก็ไม่อยากไปย้อนหลังถึงรัฐบาลไหนนะครับแต่ท่านต้องกลับไปดูนะ
เพราะเวลานั้นเนี่ยมันยังวันนี้มันยังไม่ร้อยกว่าเหรียญ
มาตรการอื่นยังตามมาอีกได้เยอะแยะ
มันไม่ได้บอกว่ามีมาตรการลดภาษีสรรพสามิตอย่างเดียว

ของกองทุนน้ำมันเท่าที่มีอยู่
ในการพยายามตรึง

ซึ่งรู้ ว่าเป็นน้ำมันที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาชน
ตรงนี้ ใช้เงิน อีก สี่พัน กว่าล้าน นะครับโดยประมาณต่อเดือน
ก็จะใช้กองทุนน้ำมันก่อน
หากไม่พอก็จะต้องมีมาตรการอื่นต่อไปตามมาตรายี่สิบหกของกองทุนน้ำมัน
ซึ่งอาจจะเป็นการกู้เงินเพิ่มเติมขึ้นมาได้
ซึ่งในรัฐบาลที่ท่านเอ่ยนามมาเนี่ยก็กู้
มีการกู้เงินเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อใช้
ก่อนที่จะลดเรื่องภาษีสัมปทามิตร
แต่ขอให้ดูที่จุดยืน
จุดยืนที่เรารักษาและพยายามตรึงไว้ สามสิบบาทต่อลิตร
ตรงนี้คือจุดสำคัญส่วนจะใช้วิธีไหน
ในช่วงเวไหนและยาวขนาดไหน
มันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้และติดตามสถานการณ์อย่างชัดเจน
ก็อยากจะเรียนในชั้นต้นตรงนี้นะครับว่า
ไม่จำเป็นที่จำเป็นที่จะต้องไปพูดแค่ภาษีสรรพสามิตอย่างเดียว
ขอให้ดูนโยบายที่พยายามที่จะตรึง สามสิบบาท
ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากรัฐบาลที่ท่านได้เอ่ยมาในอดีตเลย
และสามสิบบาทในเวลาเมื่อสิบปีที่แล้ว
นะครับวันนั้นข้าวผัดกะเพราก็แค่สามสิบบาท
วันนี้ข้าวผัดกะเพราสี่สิบบาทแล้วนะครับ
ถ้าตรึงไว้ที่สามสิบบาทก็ถือว่ายังเป็นราคาที่เหมาะสม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทน
ราศดรที่มีอายุงานเกินสิบปี

ว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ที่เหมาะสม
แล้วก็ใช้มาในหลายยุคหลายสมัยและหลายรัฐบาลครับขอบคุณครับ
ครับ เชิญท่านคุณครูมานิตครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตครับ
ก็พยายามฟังเพราะว่า ท่านรัฐมนตรีพูด
ฟังไม่ค่อยชัดแต่ก็พอจับประเด็นได้
นะครับท่านบอกว่าท่านพยายามทำพยายามตึง
ผมกราบเรียนกับรัฐมนตรีอย่างนี้ไม่แน่ ท่านยกเลิกเงินกองทุนไปเลย
แล้วบอกกับพี่น้องประชาชนตรงๆว่าวันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
หน้าโรงกลั่นเท่าไหร่เพราะท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีคนแรก
ของเมืองไทยนะของกระทรวงพลังงานเนี่ย
ท่านมาจากกลุ่มน้ำมันโดยเฉพาะ ตั้งแต่มีกระทรวงพลังงาน
ฉะนั้นท่านก็ต้องรู้กลไก ผมไม่อยากให้เขาตำหนิว่าท่านนี่
เพื่อนผมข้างหลังบอกว่าเมื่อท่านมาจากปตท.
ท่านก็ต้องรักษากำไรไว้ใกล้กับปตท เพื่อไว้ให้ปตทปีหนึ่งได้กำไร
หลายหมื่นล้านหลายแสนล้านเพื่อเงินโบนัสเพื่อเงินเดือนเจ้าหน้าที่
ได้ปรับปรุงผมไม่อยากฟังคำนี้ ผมให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะ
แต่ท่านลองเอาความจริงเนี่ยมาทำให้กับประเทศไทยสักทีหนึ่งวันนี้
ลดภาษีสัมปทามิต ลดภาษีเงินได้ลดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องภาษี
แล้วก็บอกเขาตรงๆมันจะได้มีวินัยของคนในชาติ
ว่าเอาละวันนี้ เราเป็นแบบนี้จะได้ประหยัดน้ำมันเหมือนยุคป๋าเปไหม
ท่านรัฐมนตรีฮะผมอยู่ในสภานี้มา ถ้าไม่โดนปฏิวัติสองครั้งเนี่ย
ปีแล้วครับ แต่ผมโดนปฏิวัติมาจนกระทั่งว่า
อยู่ก็ครบอะสิบปีที่ท่านรัฐมนตรีพูดพยายามพูดถึงสิบปีสิบปี

อันนี้ถือว่า รัฐบุรุษในสายตาของผม

เขาพยายามติดตามเฝ้ามองอยู่แต่วันนี้
ท่านไม่ได้ออกมาแสดงแอคชั่นเลย

เศรษฐกิจอีกสามปี
จะมีเปอร์เซ็นต์ดีอย่างโน้นอย่างนี้

ท่านบอกว่าอีกสามปีสองสามปี
วันนี้สองสามปีล้วงกระเป๋าขวาไม่มีสตางค์

ฉะนั้นท่านออกมาทำเป็นความจริงครับ
วันนี้กลุ่มผู้เรียกร้องกลุ่มผู้ขับรถขนส่งบรรทุกก็บอกว่าให้ลด
ก็ลดให้เขาแล้วบอกความจริง กู้มาก็ไม่ต้องอายแล้วครับ
เพราะว่ากู้กู้กู้วันนี้มันนี่นี่เงินประกันรายได้นี่เดี๋ยวก็กู้อีก

แต่ผมถือว่าท่านรัฐมนตรีพัฒนภงนี่รับผิดชอบ
เรื่องเศรษฐกิจของประเทศเหมือนกันเพราะว่าเขาแต่งตั้งวันนั้น
มันมีแต่กู้เท่านั้นเอากู้มาทำสมดุลน้ำมัน

อันนี้ไทยแลนด์นะ ผมดูปตทโฆษณา มีความภูมิใจ
เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันกลั่นเองได้อะไรได้
แต่พอถึงเวลาน้ำมันขึ้นก็ขึ้นริบริ้ว
กองทุนในเงินเข้ากองทุนก็ไม่เก็บ
ข้อที่สองท่านประธานที่เคารพครับผมจะถามต่อ
เขาว่ารัฐบาล ท่านประยุทธ์จันโอชานี่แหละครับ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายท่าน เพราะผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐกิจ
ก็ได้แต่ติดตามก็บอกว่าได้โอนเงินจาก
กองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน หรือกองทุนน้ำมันนะครับ
เข้าไปเดินคลัง ให้ท่านประยุทธ์ได้เอามาใช้
แต่ส่วนที่ท่านจะใช้อะไรเพราะว่ามันชุลมุนไปหมดแล้วครับ
รัฐบาลตั้งเงินกู้นู่นนู่นกู้นี้เอามาใช้จนชุมนุมแล้วไปสองหมื่นกว่าล้านเนี่ย
ข้อเท็จจริงจริงหรือเปล่าแล้วทำได้ไหมโอนเงินจากกองทุนเหล่านี้
ให้ไปเป็นเงินคลังของรัฐบาล นี่เป็นคำถามข้อที่สองครับท่านประธานขอบคุณครับ

ครับก็เดี๋ยว ในเรื่องของโครงสร้างและความโปร่งใสของราคาน้ำมันนะครับ ตรงนี้เองกระทรวงพลังงานมีการประกาศ ข้อมูลราคาอ้างอิงต้องเรียนท่าน ประธานสภา
ผ่านไปยังท่านสมาชิกสภาผู้แทนคุณครูมานิตนะครับว่ากลไกของราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นกลไกตลาดเสรีมาตั้งแต่ปีสามสี่แล้ว นะครับทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ยเราทำโครงสร้างราคาอ้างอิง ให้เฉยๆนะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องการดูแลให้เกิดการแข่งขันเสรีเนี่ย เป็นไปด้วยความแข่งขันจริงนะครับแต่เราก็มีการติดตาม
กำไรมากเกินควรนะครับแล้วก็ที่ท่านบอกว่าราคาน้ำมันเราแพงเหลือเกินเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เราอยู่อันดับประมาณที่หกที่เจ็ดนะครับ ที่จะต่ำกว่าประเทศไทยก็มีมาเลเซียกับบรูไนนะครับทั้งเบนซินและดีเซล นะครับในส่วนนี้ ก็พอจะทราบกันดีว่าทั้งมาเลเซียและบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่

ที่ผ่านมาทั้งหมด ก็เห็นด้วยและก็เป็นไปด้วยกับโครงการนี้ กับโครงสร้างราคาน้ำมันนี้นะครับอันนี้ชี้แจงไว้ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในรายละเอียดในกระทรวงพลังงานในช่วงที่ผ่านมาก็มีการทำงานร่วมกับที่ปรึกษาเครือข่ายชุมชนก็มีการปรับลดต่างๆลงมานะครับในส่วนนี้ก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ทำอะไร

มันต้องสะท้อนถึงกลไกตลาดเสรีแต่ต้องไม่เป็นภาระมากจนเกินไปไม่เป็นภาระมากจนเกินไปเนี่ย ที่จุดไหน ผมก็เรียนไปแล้ว ว่าจุดคือสามสิบบาทต่อลิตรที่จะพยายามคงไว้และรักษาไว้และรัฐสภาแห่งนี้หรือสมาชิกสภาผู้แทนที่มีอายุ งานเกินสิบปี ก็ทราบดี ว่า
จุดที่จะรักษาไว้ที่จะแบ่งเบาภาระประชาชนได้ถึง ส่วนที่จึงจำเป็นที่รัฐบาลต้องเข้าไปและต้องเตรียมไว้นะครับ มันไม่ได้บอกว่าทำเดี๋ยวนี้แล้วจะใช้เดี๋ยวนี้กันให้หมด ไม่ได้บอกว่าน้ำมันจะหยุดแค่ไหน อาจจะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้สรรพกำลังทั้งหมดของเราจะต้องเตรียมไว้ เตรียมไว้ให้ประชาชน
ได้รับการดูแลในระดับที่สมควร
และเป็นระดับที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนได้เคยเห็นชอบ
และได้ร่วมไม้ร่วมมือกันมาในอดีตที่สามสิบบาทต่อลิตร

จึงอยากจะเรียนให้เข้าใจนะครับ
ว่าเราจะไม่ทุ่มทุกอย่างเพื่อที่จะลดลงไปทันที
เพราะมันประมาทไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์ของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วของบรรดาประเทศตะวันตก
ที่มีการพัฒนากันเรื่องวัคซีน
มีการฉีดวัคซีนจำนวนมากเศรษฐกิจเขาโตเร็วเหลือเกิน
ถ้าเราปล่อยให้เหมือนกับประเทศเสรีแบบนั้น
อัตราเงินเฟ้อมันจะขึ้นเร็วมาก
วันนี้รัฐบาลได้พยายามบริหารจัดการประคับประคองด้วยทรัพยากรที่เท่าที่จะมีเนี่ย
ให้เปลี่ยนถ่ายจากจุดที่เรียกว่า
จุดที่เราเจอปัญหาโควิดและเข้าสู่การฟื้นฟู
ตรงนี้เองเป็นจุดสำคัญ
เพราะฉะนั้นระยะที่เราจำเป็นต้องใช้ในการตรึงคือ สามสิบ บาท

สมัยที่ท่านเป็นรัฐผมคงไม่เอ่ยชื่อรัฐบาล
วิธีการก็แบบเดียวกันไม่ได้ต่างกันเลย
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้เป็นข้อมูลกับทาง
เรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ทางบ้าน

แต่เราเชื่อว่ามันช่วงเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่าย

ว่าผมไปทำแล้วก็สามปี
จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
นะครับ เงินในกระเป๋าไม่มี
ผมก็ต้องเรียนตรงตรงรัฐบาลได้มีมาตรการต่างต่าง

ล่าสุดโครงการคนละครึ่ง

นะครับโครงการเราเพิ่มเติมขึ้นไป
เพื่อให้เกิดการฟื้นฟูให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
แล้วสิ่งที่สิ่งที่พวกท่านนะครับรัฐสภาได้พยายามจะทำ
ก็คือการสร้างสถิตภาพความมั่นคงในประเทศ
ความร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกัน
และรัฐบาลก็มุ่งหน้าตรงนี้ที่ทำมา
มันปรากฏ อีกนิดเดียวไม่นานนะครับ
มันปรากฏจาก มูลค่าของการส่งเสริมการลงทุนในปีนี้
เฉพาะถึงเดือนห้าเดือนกันยาปีนี้ ห้าแสนสองหมื่นล้าน
เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้าน

ว่าตลอดระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะมีเห็นความเห็นต่างกันอย่างไรในรัฐสภา

ที่ท่านได้ร่วมให้เกิดเสถียรภาพ
มันได้ส่งผลเชิงเศรษฐกิจ

เศรษฐกิจจะค่อยๆเติบโตไม่ได้ดัง
ไม่ได้ต่างจากประเทศอื่น
แต่มันจะมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ
ข้าวของสินค้าทั่วไปเนี่ยมันจะทยอยขึ้นราคา นะครับ

ถ้าใครอยู่ในวงการก่อสร้าง
วันนี้น้ำมันก็ขึ้นวันนี้ถ่านหินก็ขึ้น
วันนี้ผลิตภัณฑ์หลายอย่างขึ้นราคา
แต่มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย
ของการเข้าสู่การฟื้นฟู
หลังจากที่เกิดโควิดนะครับ

ส่วนที่ท่านเสนอมานะครับ
ขอให้ยึดหลักของการที่เราเลือกราคาที่เหมาะสมที่เราจะตรึงไว้
เหมือนกับที่ท่านรักษากันไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว

แล้วเราจะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้นะครับ

ท่านเอ่อท่านรัฐมนตรียังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ

ท่านมีเวลาอยู่ห้าหกนาทีขอเชิญนะครับครั้งที่สามครับ

ผมคงไม่ถามท่านรัฐมนตรีแล้วนะฮะ
แต่ว่าจะฝากแล้วก็จะสรุปเลยฮะ

ได้เอากองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานเนี่ย

ท่านก็ตอบชัดว่าท่านก็จะกู้เงิน อย่างอื่นมามาได้

ส่วนถ้ามันมีปัญหาในกองทุนก็ค่อยกู้เอา

ที่กลุ่มรถขนส่งรถบรรทุกหรือที่พวกผมมาร้องขอ
เพราะท่านบอกว่าต้องตรึงราคาไว้
ท่านก็ย้ำคนที่เป็นผู้แทนสิบกว่าปี

แต่บังเอิญพวกผมนี่มันเป็นนักรบลาบครับ

การใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนเนี่ย

ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย
ที่ท่านพูดถึงมาตรการตะกี้ผมเข้าใจครับ
แต่ท่านลำตีรู้ไหมว่าเพื่อนผมข้างหลังเนี่ยส่งซิกมาว่า
เป็นมาตรการบีบให้จนแล้วแจกครับ

รัฐบาลเนี่ยทำให้เขามีเงินโดยตัวเขาเองที่เขาเกิดความภูมิใจ

ว่าชาวบ้านผมคิดถึงกับเรื่องน้ำมันแพง
แล้วก็ สิ่งที่ตามมาเนี่ย
ก็คือรัฐมนตรี จะลด ให้หรือไม่ลดให้
ผมถือว่าผมได้ใช้สิทธิ์แล้วก็เพื่อนเพื่อนผมที่นั่งอยู่ข้างหลัง

พรุ่งนี้เพื่อไทยครับเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน
ผมได้มากล่าวเรียนต่อสภาศักดิ์สิทธิ์แล้วว่าพี่น้องวันนี้
เดือดร้อนกันทุกระแหงยุค ข้าวราคาถูก
ข้าวยากหมากแพง
และที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกระตุ้นแพงไปทุกอย่าง
ท่านรัฐมนตรีทราบไหมครับว่า ถ้าของมันขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรลงหรอกครับ
มันมีแต่ขึ้นไปข้างหน้าครับ
ยกเว้นข้าว ขึ้นปั๊บกิโลละสิบสาม สิบสี่บาท ลดควบลงมาเหลือห้าบาทครับ
มีสินค้าอย่างเดียวครับ คือสินค้าทางการเกษตร ที่ผลิตโดยพี่น้องประชาชน
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเนี่ยแหละครับ เวลาขึ้นแล้วเนี่ยก็จะโดนกดให้ลดลง
แต่สินค้าไหนที่ไปจากกลุ่มทุนเนี่ย ไปจากเขาเรียกว่านายห้างใหญ่หรือคนตัวใหญ่นี่แหละครับ
ไม่มีแล้วครับ แต่ได้ขึ้นแล้วก็มีแต่จะขึ้นไปข้างหน้า
ไอ้นี่เป็นข้อพิสูจน์มาตั้งแต่ไม่ใช่สิบปีในการเป็นผู้แทนนะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กที่จำความได้นะครับ
ว่าข้าวของพอมันได้ขึ้นแล้วนี่ขึ้นตลอด แต่ข้าวนี่อยู่ที่ห้าบาท สมัยก่อนขายข้าวไม่กี่กิโลซื้อทองได้
วันนี้ทองไปสองหมื่นกว่า อันนี้จำความได้นะครับ ไม่ใช่ใช้ชีวิตในสภาสิบปี
ฉะนั้นบทสรุปท่านประธานที่เคารพครับ ผมคงจะไม่รบกวนเวลาและท่านประธานก็ ไม่ต้องให้เตือนผมนะครับ
ด้วยความเคารพผมก็แค่ฝากไว้ เผื่อบางทีรัฐมนตรีนั่งในห้องแอร์นานๆท่านคิดถึงเมืองสุรินทร์บ้างเมืองข้าวหอมมะลิ
ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นอีก สองสาม ปี นะครับ
ผมเห็นชื่อรัฐมนตรีในหนังสือพิมพ์ครับ

แต่ไม่เคยเห็นชื่อในการที่ท่านแก้ปัญหาให้กับบ้านเมือง

ขอบคุณคุณครูมานิดนะครับ
ครูได้ใช้เวลาของครูยังยังไม่ครบนะครับ